ที่เจ้าหน้าที่เจอขวดเหล้าบนเรือลำเกิดเหตุ ยืนยันว่าไม่น่าจะเป็นของลูกค้าชุดเดิมคาดว่าเป็นของลูกค้าคนอื่นหรือเปล่า เพราะเรือลำนี้ไฮโซปอเนี่ยมาใช้ทุกสองสามสัปดาห์ แล้วจะมีคนชื่อรังเป็นคนขับเรือให้ นอกจากนี้ยังมีเพื่อนแล้วก็คนรู้จักเนี่ยเอามา มาเช่าแล้วก็เอาไปใช้อยู่บ่อยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าของเก่า
ใหม่ของวันที่คุณปอออกไปกับเพื่อนหรือเปล่า ประเด็นที่คนสงสัยว่ากระติกเดินทางมาขึ้นเรือเนี่ย เขายืนยันว่าเพิ่งพบกระติก มาขึ้นเรือที่อู่เป็นครั้งแรกนะฮะ มีคนบอกโอ้เคยมาหลายครั้งอะไรเงี้ยไม่ใช่มาบ่อยๆนะครับเขายืนยันนะครับ

เอาละทีนี้คำถามที่ว่าแก้ววายขวดวายต่างที่ว่าเขาโยน
กันหมดเลยอะ ถ้าเกิดเอาขึ้นมาได้งมขึ้นมาได้
เนี่ยจะตรวจเจอพวกสารเสพติดอะไรยังไงไหม อืม
ถ้าจะนำไปสู่การตรวจพิสูจน์เรื่องนี้นะฮะ ค่ะ
ว่ามันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธนำไปสู่การเสียชีวิตของคุณแตงโมหรือเปล่า
วันนี้ตำรวจแถลงคือบอกว่าตรวจเลือดของห้าคนบนเรือไม่พบสารเสพติด
คิดว่าโยนก้งแก้ววาย เอาเหล้ากลับบ้านโยนขวดวายทิ้งน้ำเนี่ย
น่าจะเพราะกลัวเรื่องของเมาแล้วขับ อะไรประมาณพวกนี้นะครับ ค่ะ
แต่เราก็อยากจะรู้คำถามให้ ให้มันชัดๆเหมือนกันว่าถ้าคำตอบออกมาเนี่ย
จะตรวจได้ไม่ได้ยังไงเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมจะเห็นภาพที่ไทยรัฐทีวีเราได้มานะฮะ
เอาขอดูภาพเมื่อวานนี้หน่อยคืนวันเกิดเหตุยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
มีการตั้งข้อสงสัยกันว่ามีคนเนี่ย เอาวงเอาวายนะตอนเติมน้ำมันเอาใส่ให้
เมื่อกี้เด็กที่เติมน้ำมันให้เขายืนยันแล้วว่าเป็นแค่เชือกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
แล้วภาพบนเรือเนี่ยท่านผู้ชมครับ คือเอาละถือขวดวงขวดวายอะไรกันนะ
มีแก้วมีขวดอะไรพวกนี้เนี่ยแต่เราได้ภาพตอนที่มีคนเนี่ยทิ้งขวด
ลงไปจากเรือหรือเปล่า เหมือนกับมีคนเนี่ยทิ้งขวดลงไปจากเรือภาพตอนกลางคืน
ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้ดูกันไปนะครับ มีคนบอกว่าเอ๊ะมีคนพยายามทำลาย
หลักฐานแน่เลย ทิ้งอะไรลงไปจากเรือ นี่ตรงนี้นะฮะ ชี้
ทิ้งลงไปแล้วโอ้โหแล้วงมเงิมขึ้นมาเนี่ยมันยังหาอะไรเจอไหมตรวจพิสูจน์อะไรได้
หรือเปล่า เราถามอาจารย์ออสนะครับรองศาสตราอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของมเกษตรนะครับ
มันตรวจไม่ได้แล้วล่ะ ไม่สามารถทำได้แล้วเพราะว่าแก้วเนี่ยมันแช่อยู่ในน้ำนานเกินไป
ถ้าทิ้งก็ต้องทิ้งคืนวันนั้นใช่ไหม ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นี่สิบสองวันแล้ว ส่วนขวดไวน์ ค่ะ
ถ้าเกิดได้ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมาดูว่าขวดขวดนั้น ยังปิดจุกขวดอยู่หรือเปล่า
เพื่อจะตรวจว่าน้ำในขวด มีสารเสพติดอย่างอื่นหรือไม่เพราะสารเหล่านี้เนี่ย
มันจะอยู่ในเนื้อเยื่อของร่างกายเป็นเวลานาน ในศพคุณแตงโมก็ยังยังตรวจได้
หากตรวจพบก็คงจะสามารถแจ้งข้อหาต่างๆอะไรยังไงได้ แก้วตัวนี้ขึ้นมาทุกคนบอกเอามาตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจเพื่ออะไรครับ ตรวจเพื่ออะไรว่าถามว่าแก้วไหนของน้องแตงโมนี่เหรอในในน้ำเนี่ยที่แช่ไปถึงสิบวันเนี่ยมันไปหมดแล้วนะครับน้ำลงน้ำลายที่ติดอยู่ตังปากแก้วโดนไปหมดแล้วเว้นแต่ว่าในขวดไวน์จะมีของ
เหลวอยู่ เช่นเขาปิดจุกใช่ไหมครับทิ้งไปขึ้นมาอะตรวจในขวด ดูว่ามีสารอะไรไหม
แต่ถ้าเจอสารเสพติดอ่าก็ต้องมาดูแล้วว่าไอ้ที่กินเข้าไปมันต้องไปอยู่ในร่างกาย
โอเคนะฮะก็ต้องมาตรวจตรวจใครบ้างนะครับ
มีห้าคนเขาต้องขอความร่วมมือในการตรวจปัสสาวะตรวจเลือด
มีไหมในศพของน้องก็ต้องทำการอายัด
แล้วก็ขอตรวจเพราะตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้ฝังตามศาสนา
ใช่ไหมครับยังไม่ได้ชาปนกิจตามศาสนา
ได้แก้วมาวันนี้ก็ตรวจไม่ได้แล้วล่ะอาจารย์ออสบอกนะฮะ
มันก็หลายวันมากแล้วเนาะ